อนเรียนอนุบาลที่ไก่โป
ที่เคยร้องเป็นเต้นโชนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอย

สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวแล้ว
แม้เห็นน้องเบนเทนเต้นซะน่ารักแบบนี้
ฝนเทลงมาดิฉันจะยอมได้อย่างไรคะ
เมื่อวานนี้นายกลงพื้นที่บุรีรำกันด้วย
ส่วนวันนี้หลายพื้นที่ไม่ใช่แค่ภาคอีสาน
ก็จะมีฝนตกลงมาเพิ่มความชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นกันแล้วนะคะ
เพราะว่าข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา
และแผนที่ดาวเทียมนะคะได้บอกถึงเรื่องของสภาพอากาศที่วันนี้ค่ะ
ต้องเตือนกันตั้งแต่ยี่สิบจนไปถึงยี่สิบสามสิงหาคม
จะมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศไทยนะคะ
จะทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคกลางตอนบนมีฝนตกลงมา
แต่ว่าจะเป็นลักษณะของฝนตกกระจายค่ะ
ส่วนภาคใต้นะคะก็ยังคงจะมีอิทธิพล
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงขึ้นแล้วค่ะ
ส่งผลทำให้ภาคใต้ทั้งประเทศนะคะทั้งภาคเลย
รวมไปถึงทางอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนี้
มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นกันด้วย
ส่วนภาพรวมนะคะยังคงมีฝนฟ้าขนอง
เกิดขึ้นร้อยละสี่สิบของพื้นที่ที่บริเวณภาคเหนือค่ะ
แต่ว่าจังหวัดแถบที่ติดกับชายแดนเนี่ยค่ะ

เฝ้าระวังเรื่องดินโคนถล่มน้ำป่าไหลหลากกันอยู่นะคะ
อีสานเช่นกันค่ะฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
จังหวัดแถบตอนบนของภาคนั้นมีฝนฟ้าขนองตกกระจายค่ะ
ส่วนภาคกลางฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ

ที่วันนี้ก็มีฝนตกลงมาประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
จันทบุรีและตาดรับฝนตลอดต่อเนื่องคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าเบาหน่อยนะคะ
ตกคนองลงมาประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่

ส่วนฝั่งอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
แต่ว่าห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
ระนองตรังสตูนเฝ้าระวังกันหน่อยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตกกระจายประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมเตรียมรับมือได้เลยค่ะ
ช่วงเย็นเย็นค่ำวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนได้หลายพื้นที่
เฉพาะตอนกลางจนถึงตอนบนของประเทศนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเบนเทนนำร่องขนาดนี้แล้วนะคะ
ดิฉันว่าต้องใช้วิธีการเต้นขอฝน
หลวงปู่เข็มคงชอบเทวดาฟ้าฝนคงชอบแน่เลย
คุณผู้ชมว่างลุกมาเต้นด้วยกันเพิ่มความสุขนะคะ